ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจคุมตัวคนขับรถสิบล้อบรรทุกดินที่ยิงเพื่อนรักของตัวเองเสียชีวิตเนี่ยไปชี้จุด
เป็นการชี้จุดจากการจำลองเหตุการณ์ นะฮะเพราะว่าเขาปฏิเสธการไปทำแผนนะครับ ค่ะ
ก็ไปชี้จุดตรงจุดรถบรรทุกที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำมาไว้ที่สถานีตำรวจเป็นรถของกลางนะฮะ แป๊บนะครับ โอเคโอเคครับจริงๆนะสั้นๆเลยฮะ
ผู้ต้องหาคนนี้ครับนายโชคชัยสุขจิตนะครับที่ก่อเหตุยิงนายวัญชัยส้มโตนะ
เพื่อนของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตคารถบรรทุกขนดินนะครับ

สาวมะยุรีที่เป็นอดีตภรรยาของตัวเองบาดเจ็บด้วย เพราะว่านางสาวมยุรีเนี่ยเขาไปคบหาอยู่กินกับนายวันชัย
นายโชคชัยก็เลยบอกว่าครับแค้นใจเหมือนกับเขาอ้างว่าทั้งคู่เนี่ยมาตีท้ายครัวเขาไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วเขาตามหึง
นะฮะเขาถูกนายวัญชัยเนี่ยตีท้ายครัวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ่อดินที่อำเภอภัยสาลีนครสวรรค์นะฮะหนีไปวันหนึ่งก็ไปจับได้ที่ลบบุรี
ตำรวจคุมตัวมาจำลองเหตุการณ์นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาปฏิเสธการไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับ
สาลีนะครับ ระหว่างชี้จุดนายโชคชัยก็ ดูสีหน้าเรียบเฉยนะฮะ
มีญาติของเขานะมีญาติฝั่งของนางสาวมายุรี
อดีตภรรยาเขาที่บาดเจ็บมาดูการชี้จุดจำลองเหตุการณ์ด้วย
แม่ของนายโชคชัยก็มาก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ที่เห็นสภาพลูกชายตัวเองเนี่ยนะครับสวมกุญแจมือกลายเป็นผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการจำลองเหตุการณ์ชี้จุดตรงนี้อยู่ห้านาทีนะครับ
ส่วนนี้คือแม่ของนายโชคชัยผู้ต้องหานะครับร้องไห้ตลอด
มีแม่ของนางสาวมะยุรีอดีตภรรยาของนายโชคชัยมาดูการชี้จุดด้วยนะ
คือลูกสาวตัวเองก็ถูกยิงบาดเจ็บ แต่แม่บอกว่าอยากมาให้กำลังใจอดีตลูกเขย
เพราะว่ารักนายโชคชัยอดีตลูกเขยที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหามาก
แม้จะเลิกกับลูกสาวแม่ไปแล้วแต่ยังส่งเสียเงินมาช่วยเหลือครอบครัวตลอด
ส่งเสียลูกสาวที่เกิดกับ นางสาวมายุรีตลอดไม่เคยทอดทิ้งเลย
อันนี้แม่ของนางสาวมะยุรีเขาบอกนะ คือต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งนั้น
เพราะเขายังเจ็บอยู่ เขายังมาให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ ใช่ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เสียชีวิตไม่มีสิทธิ์ชี้แจง
แต่แม่ของนางสาวมะยุรีคนเจ็บเนี่ยบอกว่าลูกสาวเธอเองนี่แหละ
ที่ไปคบหากับนายวัญชัยผู้ตายแล้วก็ไม่เคยมาสนใจหลานนี่เลย
ที่ผ่านมาออก แม้จะเลิกกันไปแล้วก็รักเขาเป็นลูกเขยอยู่ อืม แล้วแล้วตัวพี่กุ้ง
ครับแม่ แล้วตัวพี่กุ้งล่ะแม่แม่ได้คุยกับเขาไหมว่าเออทำไมถึงเลิกกับ
โชคอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ เห็นบอกว่าเขาทำงานได้เขาก็ส่งเงินมาที่บ้านแม่ ไม่ได้คุย
ก็มีเพื่อนที่ขับรถสิบล้อขับรถบรรทุกด้วยกัน

คือหลายคนก็บอกว่านายวัญชัยผู้ตายกับนายโชคชัยผู้ต้องหา
ความจริงเขาสนิทกันมากรักกันมาก
แต่เท่าที่รู้ก็คือตอนหลังเนี่ยนางสาวมายุรีเขาขอเลิกกับนายโชคชัย

ซึ่งนายวัญชัยเองนายโชคชัยนะครับก็ไม่ได้มาปรึกษาหรือว่ามาระบายอะไรครับ

มารู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงขั้นยิงกันตายนี่แหละนะครับ
ส่วน ทางฝั่งของนายวัญชัยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดหนองยอตำบลโคกเดืออำเภอภัยสาลีนครสวรรค์
วันนี้ตั้งศพนายวัญชัยอยู่ที่นี่นะครับ
แม่กับญาติญาติก็มาจากจังหวัดตากที่เป็นบ้านเกิดนะฮะ
แม่ของนายวัญชัยบอกว่าลูกชายออกจากบ้านมาเกือบยี่สิบปี
มาสร้างครอบครัวอยู่ที่นครสวรรค์ แต่ก็ติดต่อหากันตลอด

คือมารู้ว่าคบกับนางสาวมะยุรีก็คือเมื่อปีที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลูกชายพากลับมาที่บ้านที่จังหวัดตาก
ได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็คือเช้าวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ลูกโทรมายืมเงินสองหมื่นบาทแต่ไม่ได้บอกแม่ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
แต่แม่เองก็ไม่มีให้ พอมาตกเย็นเนี่ยเอ้ามาเห็นข่าวทางโทรทัศน์
นี่ฮะก็คือภาพนี้ฮะคือลูกชายเนี่ยถูกยิงตายซะแล้ว
เขาพาไปอยู่เคยบอกว่ามึงมากันยังไง
บอกว่ามึงเอามึงเอาลูกกับเมียเข้ามาเหรอ
ศพนายวัญชัยจะชาปนกิจวันเสาร์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนายโชคชัยผู้ต้องหา
ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้นะฮะ
เบื้องต้นญาติของนายโชคชัย
บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลนะครับ